ตลาดใหม่แม่กิมเฮงหรือที่รู้จักกันในชื่อตลาดแม่กิมเฮงเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและชาวเมืองโคราชก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีล่ะครับตลาดนี้เนี่ยมีของขายมากมายหลายประเภททั้งของสดของแห้ง
ดอกไม้ทูบเทียนสำหรับไหว้พระหรือแม้แต่ของฝากอย่างมีโคราชก็วางอยู่เรียงรายล่ะครับ
ด้วยความที่ที่นี่นะครับมีสินค้าจำหน่ายมากมายทำให้นักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ชาวโคราชเองก็มาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว
นี่ขายดอกมงดอกไม้นะฮะ หอม

ทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้หญิงขายจะมีร้านผู้ชายขายอยู่หนึ่งร้านนี่

ผู้ชายอะไรผู้หญิงน่ะมัดผมอะผม

พี่เขาทำบายสีและขายดอกไม้นะเห็นหน้าหนวดแบบนี้เนี่ยแต่จิตใจดีสายธรรมธรรโมนะครับผ

ประมาณสิบห้าปีครับ สิบห้าปีเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้
สบายเลย มีลูกเมียยัง กี่คน มีแล้วครับ เมียหนึ่งลูกสาม แสดงว่าเนี่ย เมียหนึ่งลูกสามใช่เมียสาม
เขาอยู่กับดอกไม้แสดงว่าเขาจะต้องมีจิตใจที่แบบอ่อนโยนนะ เป็นผู้ชายที่

ไว้ครั้งเดียวก็ไม่ได้กลับแล้ว รอดแค่

รอดปุ๊บไม่เคยรอดอีกเลย อยู่ในกำมือของเมียตลอดอ่า ผมถามพี่นะ อ่าคนอื่นห้ามบอกนะฮะ ไม่รอดครับ
ของเรา ในมือ ครับ
ออะไรครับ ถือดาบครับ ดาบ ดาบ ถือ ดาบ เป็นคำตอบที่ ถูกนะครับ รับไปเลย หนึ่งพัน บาทครับ จากรายการอบจมหาสนุกไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอาเงินไปให้ใคร

รักเมียบูชาเมียก็อย่าลืมให้เงินเมียนะครับแม่
เอาล่ะครับไปแผงต่อไปกันดีกว่า
โอ้โหอันนี้ปลาอะไรอะคะ ปลาฉลาด ปลาแห้ง ปลาฉลาดปลาแห้งไง
ลมควันไง ไม่ค่อยมีอันนี้แตงไทยค่ะ ไม่ค่อยมีแล้วนะ
ส่วนใหญ่คนไปกินเมลอนหมดแล้ว ใช่ แตงไทยหอม แต่ว่ามันไม่หวานไงคะ
เขาเลยต้องเอาไปกินแบบกับกับ ลอดช่อง เป็นลอดช่อง กับน้ำ น้ำเชื่อมลอดช่อง
ใช่เห็นไหม ตรงนี้เราเราเราเข้าสู่ย่านขายผักนะฮะ
นี่เริ่มขายผัก ขายหญ้า แล้ว แม่ขายมาอยู่ที่นี่นานยังบอก จะได้ มั่นใจ
ขายตรงนี้ ยี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ ยี่สิบสาม ปี อ้าว ถามคำถามแม่เดิม
ถามว่าไงลูก ก้อนหินตรงประตูชุมพลมีทั้งหมดกี่ก้อน
แม่ไม่เคยไปนับแม่ไปทุกวันแต่แม่ไม่ได้สังเกต ต่อไปนี้ต้องไปนับแล้วนะ แม่ไม่ได้นับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา โลโลโลโลไม่เอานะ เพราะแม่ไม่ได้นับโอ้อะไรที่แม่ไม่ได้นับ โลโลโลเอา เออ ไม่ละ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
เรียกว่าคนโคราชขนาดแท้จริงๆยินดีด้วยนะครับเอาล่ะครับ
ไปลุยแผงต่อไปกันเลย ฝนเจอแล้วฝนเจอแล้ว

หัวสีม่วงเนี่ย

ทองหยิบทองหยอดขนมมงคล

เผื่อไปเติมอีกสีผมสักสีหนึ่งได้ไหม

เพลงโคราชที่มีพ่อเพลงแม่เพลงอยู่

มีกี่ศาลาครับ

นึกเอานึกให้ดีนึกให้ดี

น่าจะสองศาลา

อ้าว
เอายังไม่พูดยังไม่พูดมีเท่าไหร่นะฮะ

เรามีเสื้อให้นะคะ แล้วก็มีพัดให้ด้วย

ผัวของคุณตอนนี้อยู่บ้านหรือไม่ครับ อ๋อบ้านคุณหรือบ้านแฟนของเขาครับ อยู่ค่ะอยู่ บ้านคุณนี่ค่ะบ้านเรา บ้านคุณบ้านเรานี่แหละค่ะ ถามคำถามคือศาลา ที่ลานย่าโมเป็นพ่อเพลงแม่
ของโคราชนี่ ครับผมครับ สามศาลาครับ
ผม

เก่งมาก

รับไปเลยนะคะจากรายการอบจมหาสนุก หนึ่งพัน บาท

มีร้านไก่ย่างข้าวเหนียวเจ้าดังไก่ย่างต้นต่อ

ในตลาดนี้ล่ำลือ ข้าวเหนียวเนี่ย

นุ่มจากชาตินี้ไปจนถึงชาติหน้า

เอาแค่ชาตินี้ก็พอครับคุณหนูแหม่ม
แต่ขอบอกเลยว่าร้านนี้ข้าวเหนียวเขาเด็ดจริง

ไปคุยกับลูกสาวเจ้าของร้านกันเลยครับ

ข้าวเหนียวค่ะ นี่แหละ เขาดังๆ

เขาบอกว่านี่เขากล้าที่จะวางทิ้งไว้อย่างนี้

ใช่ไหมคะ ไม่แข็ง ไม่แข็งค่ะ ค่ะ ของหนูไม่แข็ง จริงป่ะไหนลองเอามาหนึ่ง
นุ่ม เฮ้ยเจ๊จริงด้วย จริงไม่แข็ง โดนลมโดนอากาศแบบนี้
จริงๆต้องแข็ง อยู่ได้กี่วันคะ อยู่นอกตู้เย็นได้สามวันค่ะ
แต่ถ้าในตู้เย็น แล้วเวลาในตู้เย็นเอามาอุ่นมันแข็งไหม ก็เก็บได้นานค่ะ
ไม่แข็งค่ะ ไม่แข็งใส่ใส่ ไมโครเวฟเวฟนาทีหนึ่ง ได้เลยค่ะก็ ยังนุ่มเหมือน เดิม ได้เลยเหรอ
ปกติถ้าเวฟมันจะแข็งนะ อ๋อจริงเหรอ ใช่ เออ ที่นี่ไม่แข็งค่ะ มันอยู่ที่
วิธีการนึ่งหรือว่าพันธุ์ของข้าวคะ ทั้งสองอย่างด้วยก็ทั้งสองอย่าง ค่ะ
ทั้งพันธุ์ข้าวด้วยเวลาคนมาซื้อ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง อ่า
ซื้อข้าวเหนียวเป็นหลัก ซื้อไปเป็นกิโลกิโลเอากลับไปกินที่บ้าน ในฐา ใช่
นะเป็นคนทำกับข้าวแล้วเป็นมือนึ่งข้าวเหนียว อันนี้ถือว่าสุดยอดไหม ค่ะ
สุดยอดค่ะ สุดยอด ขนาดกล้าวางไว้อย่างเงี้ย
โดนลมแล้วไม่ไม่ไม่แข็งเนี่ย ก็คือ ที่สุด แล้ว ไม่มีค่ะ คือปกติ ไม่มีใคร กล้าวางอย่างนี้ข้าวเหนียวต้องปิดเอาไว้
ไม่งั้นนะแห้งกลางเลยถือว่าสุดยอดนะ ฮะ สุด ยอด โอ้โห
ข้าวเหนียวสุด จริง มี มีของครบนะคุณผู้ชมทั้งของที่แบบของสดของแห้ง
ของกินกินได้เลย ผลไม้ใช่ของคาวของหวาน
ดอกไม้มีครบถ้ามาตลาดเดียวครบ
ใครอยากกินไก่ย่างข้าวเหนียวกับดอกไม้ก็แล้วแต่

มีความสุขได้แจกเงินให้กับคนที่ทำมาหากิน
ช่วงหน้านะคะต้องเจอเราแน่นั่นคือช่วง
ขอแรง ถ้า ทำได้ ภายในสอง นาที สองนาทีนะครับจะรับสามหมื่น เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เป็นกำลัง ใจ ให้น้ำ ฝนเชียร์น้ำฝนเชียร์อ้าวมาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะ

จ